พาไปดูเรื่องราวสุดงงที่หนุ่มอุดรคนนี้เขาเจอ
เขาไปเจอกับไข่ประหลาดที่มันมีถุงนิ่ม

ครับผมมื้อนี้เบ้าดอนสิพามาเบิ่งไข่แปลกครับผม
ไข่ไก่นะครับเนาะเบาดอนไปเก็บออกมาจาก
เหล่าไก่เมื่อกี้ครับขอไก่เมื่อกี้นะครับ

เราดอกก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ

เนาะ นี่ครับยังสวยครับผม

ออกมาก็เป็นไข่ปกติอยู่ข้างในอะคุณค่ะ

คุณพลสุขเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์

บ่าวอุดรพามาดูไข่แปลกครับ

คือเอาจริงนะมองอย่างนี้ไม่คิดว่าเป็นไข่ด้วย

หุ้มเอาไว้แล้วแกะออกมาก็กลายเป็น
ไข่ปกติที่เอาไปทำกับข้าวได้คุณ
หลายคนเห็นแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
เกิดมาไม่เคยเห็นแบบนี้เลย

เก็บแกะเลยเก็บไว้ไหมไม่ต้อง
มันก็แปลกไงแต่เขาก็อยากรู้ข้างในเป็นอะไร

บางคนก็มาแนะทางรวยบอกว่า
ไข่ไก่ก็มีหนึ่งฟอง

อะไรก็ว่ากันไปอะประมาณนั้นแหละ
น้องใบตองแต่บางคอมเมนต์เขามาให้ข้อมูลนี่
ใช่งั้นไปดูข้อมูลดีกว่า

ที่เห็นเนี่ยธรรมดาเจอมาบ่อยแล้ว
คนที่อยู่ฟาร์มไก่เนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์เลย

บางคนแบบว่าเขาให้ความรู้ว่าแบบนี้เขาเรียกว่า

อย่าเรียกกับไข่หนัง

ให้เรียกตามนี้นะ ครับ ไข่ หนัง
ห้ามเรียกสลับไปสลับมาอันนี้ไม่เอานะ ค่ะไข่หนังเนี่ยจะมีจะมีฟังก่อน จะมีรสชาติเค็มกว่าเป็นปกติเค็มกว่าปกติ คือไข่ของแม่ไก่เนี่ยเป็นไข่
ของแม่ไก่ที่แก่แล้ว

ส่วนบางคอมเมนต์ก็บอกว่ามันคือถุงน้ำค่ำไข่

อันนี้คือถุงน้ำค่ำที่หุ้ม

ทำหน้าที่ในการป้องกันการกระทบกระเทือนของไข่นั่นเองนะคะ
เป็นข้อมูลนะจริงชาวโซเชียลเขามีข้อมูลกันเยอะ
หรือใครที่มีความรู้ยังไงส่งมาบอกเรากันได้คุณผู้ชม
นี่ส่วนบางคนก็บอกว่าอยากได้ไปเลี้ยงดู

มีขอซื้ออยากได้ไปดูแล

ลูกโอ้ยลูกละเป็นสิบสิบ
อื้อฮือเป็นคุณขายไหมโอ๊ยขายอยู่แล้วถ้ามี
เอาจริงขายเลยโอ้ยหมื่นเดียวก็ขายแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลก
เขาบอกมันไม่ได้แปลก เขาพูดเล่นๆแซวๆกันในคอมเมนต์นะ